ข่าวใหญ่ที่ต้องตามก็มีเหมือนกันนะคะ
อย่างด้านหลังของเรานี่โอ้โหเป็นเหตุการณ์สลดที่เกิดขึ้น
เกิดขึ้นเช้ามืดที่ผ่านมานี้เองนะฮะ
เก๋งฝ่าเครื่องกั้นทางรถไฟนะครับ
ถูกรถไฟชนเสียชีวิตสามรายนะครับ
คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์นี้กันนะครับ
เพราะว่าเกิดขึ้นตอนสักประมาณตีสี่ที่ผ่านมา
ซึ่งตำรวจสพหัวหินได้รับแจ้ง
ก็นำเจ้าหน้าที่รุดไปที่เกิดเหตุ
คุณผู้ชมฮะมันมีคลิปมีกล้องวงจรปิดเปิดเผยออกมา
วินาทีที่รถไฟชนรถเก๋งคันนี้นะครับ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะเช้ามืดช่วงตีสี่นะฮะ

แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจว่ามีเหตุรถไฟ
ชนรถเก๋งบริเวณจุดตัดทางรถไฟ
ซอยหัวหิน เก้าสิบสี่ ประจวบคลีขันธ์นะครับ

จึงได้ประสานเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัย
มูลที่สว่างหัวหินธรรมสถาน

สภาพรถพังยับเยินนะครับ
รถไฟด่วนขบวนที่ แปดสิบหก นคร

ดาบตำรวจวราบัวผารักษีนะครับ

แล้วก็ถูกรถทับศีรษะนะฮะ
คุณผู้ชมดูสภาพตรงนี้หน่อยนะฮะ
นี่ครับตอนที่ต้องเอาศพออกมานะคุณผู้ชมฮะ
แล้วก็ยังมีผู้เสียชีวิตเป็นหญิงอีกสองรายนะครับ
ก็คือนางสาวสุภาวดีเทียมพันโท
แล้วก็นางสาวเอรีน่าชัชวานชื่อนะครับ

นำร่างผู้เสียชีวิตทั้งสามราย
ส่งนิติเวชโรงพยาบาลหัวหินนะครับ
อกจากนี้ยังมีผู้ได้รับบาดเจ็บอีกหนึ่งรายนะครับ
เป็นผู้ชายอยู่ระหว่างการตรวจสอบชื่อนะครับ
จากการสอบถามพนักงานขับรถไฟให้การนะครับว่า

มีเครื่องกั้นแบบอัตโนมัติอยู่
รถเก๋งคันดังกล่าวได้ขับฝ่าเครื่องกั้นเข้ามาอย่างกระชั้นชิด

ทำให้หัวรถจักรชนเข้ากับรถเก๋งคันดังกล่าวอย่างแรง
จังหวะนี้นะฮะคือขับฝ่าเข้ามาแล้วนะคุณนะ
จนมีผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บดังกล่าวนะครับ
ขณะที่ข้อมูลฝั่งคนเจ็บแล้วก็เสียชีวิต
ทราบว่าตำรวจวราดาบตำรวจวราขับรถพาเพื่อน
รวมทั้งสิ้นบนรถมีสี่คนนะครับ
กลับจากงานเลี้ยงสังสรรค์จะไปส่งเพื่อนในซอยดังกล่าวนี้นะฮะ
ว่าไม่ทันสังเกตเห็นรถไฟที่ออกจากสถานีรถไฟหัวหินมุ่งหน้าลงใต้
ก็เลยขับฝ่าเครื่องกั้นอัตโนมัติออกไปนะครับ
อย่างไรก็ตามพนักงานสอบสวนได้เก็บหลักฐาน
แล้วก็จะสอบสวนหาสาเหตุของการเกิดเหตุการณ์ครั้งนี้ต่อไปนะครับ
ถือว่าเป็นเหตุใหญ่ที่เกิดขึ้นเช้ามืดที่ผ่านมานี่เองนะฮะ